พูดถึงเรื่องของคุณแม่เชื่อว่าหลายคนนึกแล้วคุณแม่เนี่ยเกษียณแล้ว
คุณแม่อยู่บ้านไม่รู้ว่าจะให้คุณแม่ทำอะไรดี
คุณเคยคิดไหมว่าชีวิตบั้นปลายของคุณจะทำยังไง
หมายถึงผมเหรอ หมายถึงผมก็คงจะอยู่แถวบ้านพักบางแค ค่ะ
โอ้โหน่าสงสารอะไรขนาดนั้น
แต่ถ้าคุณแม่ผมไม่ต้องห่วงแกมีเรื่องให้ทำเยอะ
ถูกต้องบางคนเนี่ยก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะคะ
อย่างคุณลุงท่านนี้เขาก็มีไอเดียดีมากเพราะว่าเขาเกษียณแล้วใช่ไหม
ไม่อยากอยู่บ้านเฉยก็เลยหารายได้พิเศษ
เป็นรายได้เสริมในระหว่างที่เขาเกษียณราชการแล้ว
หรือว่าเกษียณตัวเองออกจากการทำงานแล้วนะคะ
เป็นอาชีพเสริมที่ได้รายได้ดีด้วย
รู้จักไหมการปลูกบอนไซ

แต่อันนี้เป็นบอนไซค์มะพร้าว

เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกันนะคะ
มาที่บ้านเลขที่ สิบเก้าทับสอง หมู่หนึ่ง ตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรี
นี่คือบ้านของคุณลุงสำเร็จคลังนาคอายุหกสิบห้าปีนะคะ

แล้วก็มีอาชีพปลูกบอนไซต์มะพร้าวขาย

ซึ่งบอนไซต์มะพร้าวของคุณลุงเนี่ยนะ
บอกเลยว่าเป็นที่นิยม
และเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะคะ
เนื่องจากว่าสวยงามค่ะ

ทำให้สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณลุงได้ดีมากเลยคุณ
คุณลุงสำเร็จเนี่ยเล่าให้ฟังว่า

เคยประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง

ก็เลยหันมาเรียนรู้การทำการเกษตร
เกี่ยวกับไม้ผลแล้วก็ไม้ประดับ

จนกระทั่งได้เห็นต้นบอนไซมะพร้าวในอินเทอร์เน็ต นี่คุณลุงสำเร็จเดี๋ยวเข้าอินเทอร์เน็ตไปดูเลยนะ เห็นบอนไซมะพร้าวแล้วเอ๊ะลักษณะมันแปลกตาดี ครับ สุดยอด
ก็เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาแบบจริงจัง
จากนั้นมาก็เริ่มปลูกต้นบอนไซมะพร้าวเป็นงานอดิเรกก่อนนะคะ
โดยทำตามคลิปวิดีโอดูในยูทูป
ทำแล้วก็ลองผิดลองถูกทำไปทำมาสักสองปี

ประสบความสำเร็จนะคุณ
พอเอาไปปลูกปลูกไปปลูกมาเอ้ามีคนมาติดต่อขอซื้ออยู่เรื่อยเลยอะ
ตอนนี้ก็เลยจากงานอดิเรกกลายมาเป็นอาชีพเสริมที่สร้างกำไรให้อย่างงามคุณค่ะ
ตอนนี้คุณลุงปลูกบอนไซต์อยู่สามแบบ
ก็คือจะมีแบบทรงต้นแบบทรงรากยกและแบบพันขอนนะคะ
แต่ละแบบราคาก็จะเริ่มต้นที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาท

สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้รายละเอียดการปลูกบอนไซมะพร้าวของลุงสำเร็จ
สามารถโทรไปสอบถามกับคุณลุงได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หรือคุณลุงเขามี เฟซบุ๊ก เข้าไปเลย
สำเร็จคลังนาคภาษาไทยนะคะ
คุณลุงยินดีต้อนรับยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ
ยอดคุณลุงสำเร็จนี่เป็นคุณลุงตัวอย่างนะครับ
เข้ากับยุคของ สี่จุดศูนย์ คุณลุง
เกษียณตัวเองจากการทำงานประจำรับเหมาช่างเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็หันมาสนใจเรื่องของการเกษตร
ก็เลยดูจากในอินเตอร์เน็ตดูการปลูกบอนไซมะพร้าวในยูทูป
แต่นี่คือแบบเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยอย่างที่คุณลุงบอกว่ามีสามแบบด้วยกัน
ใครสนใจอยากจะได้ไอเดียแบบนี้หรือว่าอยากจะลองซื้อก็ติดต่อคุณลุงไปได้เลยนะคะ
แต่ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาลองทำดูได้
ยูทูปเนี่ยมีเรียนคุณก็ลองผิดลองถูกกันไปแบบลุงสำเร็จก็ได้
เป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่สร้างรายได้ได้ด้วย
สำหรับคนวัยเกษียณอย่างคุณแม่หรือคุณพ่อที่อยู่บ้านนะคะ